ดูเรื่องใหญ่เรื่องของกระเช้าขึ้นภูกระดึงค่ะ

ส่งข้อความมาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร
เพราะว่าเรื่องของกระเช้าขึ้นภูกระดึงเนี่ย
เป็นเรื่องที่ถกกันมานานนับสิบปี
ตั้งแต่สมัยที่ฉันอ่านข่าวแรกเลยอะ
กว่าปีก็คุยกันในเรื่องนี้เคยสัมภาษณ์นะ
สองฝ่ายฝ่ายที่สนับสนุนฝ่ายที่คัดค้านเคยคุยกัน

เขาบอกว่ามันกระทบเรื่องของสิ่งแวดล้อม
มันกระทบเรื่องของความภูมิใจเวลาใครที่ไปภูกระดึงแล้วก็
โอ้โหภูมิใจ ว่าครั้งหนึ่งใน ชีวิตฉันพิชิตภูกระดึงได้แล้วพิชิตใช่ไหม
กระทบเรื่องของการทำงานของคนที่ชอบช่วยหาบเร่
แล้วก็มีมีค่าจ้างในการหาบเร่ถือของขึ้นไปบนภู
จริงแล้วมันก็คือเป็นบรรยากาศของการขึ้นภูอะเนาะ
บอกแล้วมัน คุ้มไหมที่จะไปลงทุนสร้างกระเช้าขึ้นไป กระทบ
นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เยอะมาก
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มันคุ้มหรือเปล่า
แต่อีกมุมก็บอกว่าเรื่องของคนชรา
หรือว่าคนที่พิการแต่เขาอยากขึ้นภูกระดึง
ทุกวันนี้เขาไม่มีโอกาสขึ้นนะเพราะเขาขึ้นไม่ได้เดินไม่ไหวอะ
ก็เลยถ้ามีกระเช้าก็อาจจะช่วยเหลือในส่วนนี้
แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วย
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสื่อก็นำเสนอว่า
รัฐบาลเดินหน้าสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง
จนทำให้โฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เป็น เรื่องไง อืม เป็น เรื่องคลาดเคลื่อนและจะต้องมีการศึกษาข้อมูลก่อน
รัฐบาลเพียงแค่รับทราบผลการศึกษาโครงการเท่านั้น
แต่ต้องมีการศึกษาผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมก่อน
ตอนนี้ยังมีความคิดเห็นเข้ามาจากหลายฝ่าย
ก็เลยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าคณะรัฐมนตรียังไม่ได้อนุมัติสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึง
แต่เป็นเพียงการรับทราบผลการศึกษา
โครงการที่องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทเสนอไปเท่านั้น
ยังไม่มีการเห็นชอบหรืออนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างใดๆทั้งสิ้น
คณะรัฐมนตรีมีมติให้อพทไปหารายละเอียดเพิ่มเติม
ทั้งด้านเทคนิคและความคุ้มค่า
ซึ่งรัฐบาลเห็นว่าไม่ควรให้น้ำหนักไปที่เรื่องของมูลค่าตัวเงิน
ที่จะได้รับจากการท่องเที่ยวเพียงเดียวเท่านั้น
เพราะเมื่อขึ้นภูสะดวกมากยิ่งขึ้น
ก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวมีเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบกับความสมบูรณ์ของธรรมชาติ
เกิดความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมได้
พลตรีสรรเสริญยังบอกอีกนะคะว่านายกรัฐมนตรี
ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาก
เนื่องจากยังมีความเห็นที่ไม่ตรงกันจากหลายฝ่าย

แต่อีกหลายส่วนก็ไม่อยากให้สร้าง
อย่าเก็บไว้ให้เป็นสภาพแบบเดิม

เพื่อความภาคภูมิใจในการพิชิตภูกระดึง
นอกจากนี้โครงการนี้ต้องรอผลการพิจารณา
ต้องใช้เวลาอีกสักประมาณหกเดือนนะคะ
ก็ขอให้ประชาชนเข้าใจตามข้อเท็จจริง
ลดความสับสนที่อาจจะมีการกล่าวอ้างกัน

เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ส่งข้อความมาได้ผ่านทางไลน์นะคะ